ไปดูเรื่องของทีมชาติไทยครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ทำงานแบบถาวรแล้วก็เตรียมยื่นเรื่องให้กับ เอ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการครับ
ก็ต้องยื่นเป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่าตามกฎเนี่ยต้องมี
ล่าสุดครับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็ระบุนะครับว่า
แต่ถ้าเกิดว่าจบช่วงที่สองจากทั้งหมดสี่ช่วงของการอบรม
ขณะเดียวกันคุณพาทิศสุภพงศ์ครับรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกนะครับว่าประเทศไทยเพิ่งจะมีการอบรมโปรไลเซ็นต์เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้น
มีสามแต้มจากการเตะสามนัดซึ่งเกมล่าสุด ในรายการนี้ก็เปิดบ้านแพ้กับปากิ่งโกอันเป็นหนึ่งต่อสาม